สืบเนื่องมาจากกรณีกลุ่มโจวัยรุ่นบุกงานบวชที่วัดสิงห์นะคะ อุกอาจมาก
ประชาชนหลายคนให้ความสนใจมากมากเลยนะคะเข้าไปทำร้ายทั้งครู
แล้วก็เข้าไปทำอนาจารย์เด็กนักเรียนในโรงเรียนอีกด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุดคนในวงการบันเทิงของเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะออกมาเตือนสติ
ชาวโซเชียลออกมาเตือนสติกลุ่มวัยโจกลุ่มนักเรียนต่างนะคะให้มีสติเข้าไว้
งานบวชเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นงานรื่นเริงนะคุณ

อย่างดีเจแมนพัฒนพลเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ภาพ
ตนเองบวชพร้อมข้อความขอให้หยุดประเพณีผิดที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ
ใครบอกให้ดื่มเหล้าตอนแห่นาคถูกต้อง
พร้อมกับประโยคเด็ดว่าแฮชแท็กอยากงัดหน้าเรียงตัว

ทางด้านดีเจเจมส์จิตรินนะคะที่เพิ่งผ่านคดีรถพ่วงชักปืนยิงใส่กลางถนน
ก็มาพร้อมกับคำถามว่าทำไมไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
เคยมีท่านใดบอกว่าสุราเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรอยู่ในงานบวชค่ะ
ผมเชื่อทุกคนรู้แต่ละเลย

เช่นเดียวกับพระรุ่นใหญ่ค่ะอ้นสารวุฒิก็โพสต์ข้อความ
แสดงความเสียใจกับผู้เคาะร้ายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และเตือนสติว่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
สุรานั้นเป็นตัวอันตรายที่สุด
เพราะเมื่อมนุษย์ขาดสติเมาในวัดในงานศักดิ์สิทธิ์

พร้อมแฮชแท็กยาวเหยียดกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม

คือเอาจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
ศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้สอนให้เราดื่มเหล้าเมาไม้
และการบวชเนี่ยนะเอาจริงคือ
หลายคนเข้าใจประเพณีที่ผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า

คือการที่เราเนี่ยไปอยู่ในร่มกาสวพัฒน์แล้วก็ต้องสงบ สำรวมต้องทำจิตใจให้สงบ
ใช่คือบางวัดเอาจริงนะบางวัดเขาไม่อนุญาตให้จัดงานรื่นเริงเลยด้วยซ้ำ
แต่อันนี้ทั้งรื่นเริงมีการจ้างโน่นจ้างนี่มา
แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นควบคุมไม่ได้มีแต่ความเสียหายเกิดขึ้น
ถูกต้องแล้วนะสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สำคัญมากนะของสังคมไทยในบ้านเรานะคะ
ว่าเวลาเราจะทำอะไรต้องมีสติกันเยอะนะเพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องประเพณีที่ต้องมีการจัดงานรื่นเริง ต่างๆก่อนงานบวชเนี่ย ใช่
ถือว่ามันไม่สำคัญแล้วมันไม่จำเป็นเลย
เพราะว่ากินเหล้าไงทำให้ขาดสติอันนี้สำคัญมาก ถูกต้องนะคะ